น้ำท่วมขนาดนี้บ้าน เฮ้ย
เสียหายหลายแสนคุณผู้ชม สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศยามเช้าค่ะดิฉันเนี่ยเข้าใจหัวอกหัวใจ
พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานที่ตอนนี้เนี่ยนะได้รับผลกระทบจากฝนที่มันตกลงมา
แล้วก็น้ำท่วมแบบนี้ขนข้าวขนของก็ไม่ทันต้องมายืนบนหลังคาบ้านแบบนี้
แต่จะบอกอย่างนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคาจิกิมันก็อ่อนกำลังลงและเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่คุณผู้ชมคะระยะนี้ยังคงมีฝนตกลงมาอยู่บ้าง
หนักสุดเลยร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มาดูจากโมเดลจำลองอากาศกันหน่อย
แถบสีส้มสีชมพูสีแดงวันนี้เบาลงแล้วนะคะ
เพราะว่าสีเข้มเหล่านี้ยังคงอยู่ในพื้นที่เวียดนามนะคะ
แล้วก็จะอ่อนกำลังลงไปเรื่อย
เพราะว่าจะมีพายุอีกลูกนึงนะคะ
ซึ่งทำให้ คาจิกิเนี่ยเคลื่อนออกจากเวียดนามออกไปนะคะ
ทำให้ภาคอีสานบ้านเราเนี่ยฝนลดลงไปด้วย
ภายในวันนี้ถึงพรุ่งนี้รวมไปถึงสุดสัปดาห์

ดินโครนถล่มน้ำท่วมฉับพันกันอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นยังคงจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนที่จะตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ภาคเหนือตกมาประมาณแค่ร้อยละสี่สิบเท่านั้น
แต่ว่าภาคอีสานเนี่ยมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กระจายกันไป
ทั่วทุกจังหวัดตั้งแต่อีสานตอนบนถึงอีสานตอนล่างเลยนะคะ
ภาคกลางก็ตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกนะคะวันนี้มีฝนตกกระจายประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
แต่ว่าจันทบุรีและตราดยังคงเป็นพื้นที่ที่รับฝนรับน้ำอย่างต่อเนื่อง
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองเบาหน่อยร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่ว่าคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เช่นกันกับฝั่งอันดามันนะคะก็มีฝนตกประมาณร้อยละสามสิบ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กงดออกจากฝั่ง
กรุงเทพมหานครตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ในช่วงเวลาประมาณนี้ยังคงตกอยู่นะคะ
แล้วก็จะมีโอกาสกระจายไปแถบปริมณฑลนครนายกนครปฐมนะคะ
รวมไปถึงสมุทรสาครด้วยค่ะคุณผู้ชม
เอาล่ะเชื่อว่าสถานการณ์หลังจากนี้น่าจะดีขึ้นฝนจะเบาลงในหลายพื้นที่นะคะ
ก็เชื่อว่าฟ้าหลังฝนสิ่งที่ดีรออยู่แล้วก็ถือว่าโอกาสนี้จะช่วยเติมเต็มน้ำในอ่างเก็บน้ำ
ขอดูเพื่อนบ้านก่อนว่าเขาเป็นยังไงกันอยู่บ้าง
สภาพเดียวกันส่วนตอนนี้นะเจ้าหน้าที่ก็รออยู่ยังไม่มาเลยค่ะคุณผู้ชม
อาจจะช่วยหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะก็เห็นอะไรแว๊บด้านนู้นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคะ
ฝนมาอีกแล้วเป็ดก็มาอีกไปแล้วค่ะคุณผู้ชม